เราต้องตามกันเราเล่าข่าวนี้ไปตั้งแต่ช่วงต้นๆตอน สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยนะคะ
คราวนี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยกรณีที่โจสมุทรปราการ
เพราะไม่พอใจที่รักษาเพื่อนช้าทำให้เพื่อนตาย
อันนี้โรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลวิพารามชัยประการ
หลังจากนั้นมาที่อีกโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
มาทำร้ายกลุ่มคู่อริที่ไปก่อเหตุแทงเพื่อน
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดที่รายงานเข้ามา
ตำรวจจับตัวได้แล้วหกรายเอามาสอบสวนอยู่นะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดต่างด้วยค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสำโรงใต้เนี่ย
รวมถึงตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็ชุดสืบสวนกองกำกับการ
จังหวัดสมุทรประการลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจุดที่เกิดเหตุ
คือโรงพยาบาลวิพารามชัยประการอันนี้จุดแรก
กับอีกที่หนึ่งคือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
นี่แหละค่ะที่วัยรุ่นเขาเข้าไปทำร้ายทั้งแพทย์พยาบาล
รวมถึงมาอีกโรงพยาบาลนึงเนี่ยก็จะมาทำร้ายคู่อรินั่นเองนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการแบ่งชุดการทำงานติดตามกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ย
มาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็มาแจ้งข้อกล่าวหา
ตำรวจรวบตัวมาได้หกคนค่ะคุณผู้ชม
คนเป็นผู้หญิงสามคนผู้ชายสามคน
ซึ่งเป็นฝ่ายที่ไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า ครับ
ตอนนี้อยู่ที่สพสำรงใต้

แล้วก็ต้องดูว่าผัวพันกับเรื่องของคดียาเสพติดหรือเปล่านะฮะ
คือสาเหตุตอนนี้เขาก็กำลังสอบกันอยู่ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการจำได้ไหมคุณหมอที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นเขาชกเขาทำร้ายคุณหมอผู้หญิงด้วยค่ะ
คือจะมาแจ้งความมาร้องทุกข์กับตำรวจวันนี้
ตอนนี้นักข่าวของเราเนี่ยก็รออยู่ที่สพสำโรงใต้เหมือนกัน ครับ
ทางด้านรองโฆษกอายการสูงสุดนะคะ
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยง บอกว่าคดีนี้เนี่ยการทำร้ายร่างกายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ย
พนักงานอัยการนะยื่นฟ้องต่อศาลเลย บอกว่าขอให้ลงโทษสถานหนัก แล้วก็ไม่รอลงอาญาคืออันนี้มีมาหลายหลายสำนวนแล้วอะค่ะ
เพราะว่าอะไรทางรองโฆษกอัยการสูงสุดให้เหตุผลบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ต้องเป็นสถานที่ในการช่วยชีวิตผู้ป่วยแล้วครั้งนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากระทำต่อบุคลากรทางการแพทย์อย่างคุณหมอ
อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยขอให้ยื่นฟ้องต่อศาลให้ลงโทษสถานหนัก แล้วก็ไม่รอลงอาญานะคะ
ซึ่งแหมคำพูดของรองโฆษกอัยการสูงสุดเนี่ยนะที่พูดออกมาหลายคนเห็นด้วยกดไลค์ให้เลยบอกว่า
รองโฆษกบอกแบบนี้ พวกนี้อยากกลาง กลางให้สุดแต่ต้องไปหยุดที่เรือนจำนี่ อัยการฟ้องหนักค่ะ อืมบอกว่า
พฤติกรรมใหญ่โตทำทรัพย์สินของราชการเสียหายตีทำร้ายในโรงพยาบาลเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจที่สุดเลย
ค่ะ เออแล้วก็คดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะศาลก็มีคำพิพากษาอย่างรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดด้วยคุณผู้ชม มีการยกตัวอย่างคดีที่เคยเกิดขึ้นที่อ่างทอง นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุไปทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แต่รอบนั้นศาลก็พิพากษาจำคุก หก เดือน รับสารภาพก็เหลือ สาม เดือน
พฤติการร้ายแรงไม่ยำเกรงกฎหมายก็ไม่รอลงอาญาดังนั้นค่ะทางรองโฆษกอัยการสูงสุดเนี่ยฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งหลายเลยว่าพ่อแม่เนี่ยจะต้องกำชับดูแลลูกถ้าพ่อแม่ไม่อยากเดือดร้อนไม่อยากทุกข์เพราะลูกหลานต้องติดคุกเดี๋ยวจะเสียประวัติจะเสียโอกาสในการทำงานก็ขู่ไว้แบบนี้นะคะ ครับ เรื่องของคดีเนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะ
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยในนัดเคลียร์ปัญหากันแต่ตกลงกันไม่ได้จนเกิดการทะเลาะวิวาดชุลมุนต่อสู้กันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ๓คนโดยผู้บาดเจ็บถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลวิทธิ์ภาพรามชัยประการอันนี้ก็คือนายคิวที่ไปเสียชีวิตเนี่ยนะฮะซึ่งต่อมาถึงแก่ความตายและอีกสองรายถูกส่งต
นะครับอันนั้นเป็นผู้บาดเจ็บของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าโอ้โหข้อหานะ
ถ้าจับได้นะดำเนินคดีทั้งสองกลุ่มเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นคนตีคนอยู่ในกลุ่มคนอะไรเหล่านี้นะฮะ

เป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
และยังมีความผิดฐานร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิการ
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจด้วยนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมทางโรงพยาบาลวิพารามชัยประการเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีการออกแถลงเป็นรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ไล่ตามเวลาเลย โดยคนที่ออกแถลงเนี่ยนะคะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็พูดถึงเรื่องของการรักษาในคิว
ในคิวที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือก็รายงานมาตั้งแต่หกโมงยี่สิบห้านาที
รับเคสของนายรัชพงศ์วาสนาอายุ ยี่สิบสอง ปีเข้ามา
คนไข้ถูกแทงที่อกขวาพอมาถึงแล้วเนี่ยนะคะชีพจรหยุดเต้น
หมอก็ต้องปั๊มหัวใจต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ประเมิน
ปรากฏว่ามีการพบเลือดออกที่ช่องอกซ้าย
ทีนี้แพทย์พยายามช่วยชีวิตแล้วนะคะใช้เวลาห้าสิบนาที
แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้
ทีนี้ตอนประมาณทุ่มยี่สิบเนี่ยนะคะคือแพทย์ในหนังสือแถลง
บอกว่าแพทย์ได้ชี้แจงญาติแล้วก็เพื่อนแล้ว
พอทุ่มยี่สิบปรากฏว่าเพื่อนผู้ป่วยเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่
หลังจากที่พี่สาวคนไข้ไปบอกเพื่อน
เพื่อนก็เข้ามาทำร้ายแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ชกต่อยตะโกนลั่นโรงพยาบาลเลย
มีประโยคที่พูดว่าไหนไหน
ใครบอกว่าเพื่อนกูตายก่อนถึงโรงพยาบาลมันตายที่นี่
แล้วก็ชกหมอชกเจ้าหน้าที่
หลักฐานคือภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ
ทีนี้พยาบาลก็แจ้งตำรวจเข้ามาดูแลพื้นที่
แล้วเวลาตอนสองทุ่มยี่สิบนาที
ทีมแพทย์ก็ยังพยายามช่วยชีวิตคนไข้ต่อตามที่ญาติร้องขอ
เนื่องจากญาติเนี่ย ไม่ยอมรับแล้วก็ขอส่งไปที่โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์

ทางโรงพยาบาลก็ยุติการช่วยเหลือ
แล้วก็มีการส่งศพไปยังนิติเวศ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีคนเจ็บเนี่ยสามคน
ก็คือแพทย์หญิงธนิการสู่พาณิชย์
หญิงธนิการหลบโดนหมัดที่หัวไหล่ด้านซ้ายแล้วก็ล้มลง
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นพนักงานเข็นรถนะคะนายสุรีวัฒน์คำนล
ชกเข้าที่บริเวณหน้าผากมีอาการมึนหัว
และอีกหนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่เอ็กซาเรย์ค่ะ
คือนางสาวสิยามนวงเกิดนิมิตร
ซึ่งโดนเหวี่ยงกระแทกที่ผนังแล้วก็มีแผลถลอกที่ข้อศอกนะคะ

ในส่วนของโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะครับ
ผู้ช่วยผู้มนวยการโรงพยาบาลก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องไม่สมควรมาก
ที่เกิดเหตุขึ้นในโรงพยาบาล
แพทย์และเจ้าหน้าที่เองก็ไม่มีใครคาดคิด
ว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้ที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
แล้วก็การที่กลุ่มวัยรุ่นบุกกันเข้ามาภายในห้องฉุกเฉิน
และเข้าทำร้ายร่างกายกันนั้นถือเป็นสิ่งที่ไม่สมควร
เพราะในห้องฉุกเฉินถือเป็นห้อง
ในการที่จะต้องรักษาผู้ป่วยอื่นด้วย
ทางโรงพยาบาลจะใช้ข้อกฎหมายให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์อื่นต่อไปด้วยนะครับ
ส่วนความเสียหายแน่นอนก็ต้องฟ้องเป็นคดีแพ่ง
ก็จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุหยิบฉวยกันไป

ก็องค์เก้าอี้ก็ว่ากันไปกันไกลทางการแพทย์

เรื่องนี้ก็ทั้งสองโรงพยาบาลก็เตรียมฟ้องให้ดำเนินคดีแล้วครับ
ทีนี้ล่ะครับส่วนหญิงวัยสามสิบสี่ปี
ญาติของกลุ่มวัยรุ่น นะครับ
ของกลุ่มวัยรุ่นทีนี้ต้องมาดูนะว่ากลุ่มไหน

ใช่ค่ะมีกลุ่มของในคิวเป็นกลุ่มเด็กมหาวง
คิวคือคนเสียชีวิตส่วนอีกกลุ่มนึง

ได้รับบาดเจ็บกลุ่มในแจ็คสองคน
ทีนี้ญาติของกลุ่มวัยรุ่นคนนี้ซึ่งเป็นหญิงวัยสามสิบสี่ปี
น่าจะเป็นญาติของกลุ่มนายแจ็คนะฮะ
กลุ่มนายแจ็คนายเจ๋งเนี่ยนะฮะฝั่งตรงข้ามนายคิวที่เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่ากลุ่มของนายคิวผู้เสียชีวิตเนี่ย
ได้เข้ามาทำการส่งยาเสพติดภายในพื้นที่บ้านของญาติเธอ
ทางญาติของเธอจึงได้มีการต่อว่าต่อขานไป
แล้วก็ไล่ออกไปจากพื้นที่ จนกระทั่งเกิดการกระทบกระทั่งกัน
หลังจากนั้นนะฮะก็มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
เพราะว่าตีกันแล้วนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุ ก็คือกลุ่มของนายคิวนี่แหละฮะ
ได้นำนายคิวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล ส่งโรงพยาบาลวิภารามเสร็จ
กลุ่มวัยรุ่นของนายคิวก็วนกลับมา
แล้วก็บอกกับหญิงวัยสามสิบสี่ปีบอกกับพวกเธอกลุ่มของนายแจ็คนายเจ๋งเนี่ย
บอกว่าถ้าคิวเป็นอะไรไป ตายไป ขู่นะ
บอกพวกแกเนี่ย เป็นอันตรายแน่เดี๋ยวจะกลับมาล้างแค้นกลับมาเอาคืน
ก่อนที่หญิงวัยสามสิบสี่ปีแล้วก็ญาติญาตินะฮะ
จะรีบโทรเรียกอาสาสมัครมูลที่และเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาในพื้นที่เพื่อระงับเหตุไม่ให้เกิดเหตุการณ์อีก
หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลเมืองสมุทรนะครับ
เพราะว่ากลุ่มของนายแจ็คนายเจ๋งไปรับการรักษาอยู่ที่นั่น
ก็จะไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
แต่ปรากฏว่าขณะที่อยู่ในโรงพยาบาล
กลุ่มของนายคิวมาจากโรงพยาบาลวิพาราม
เพราะว่านายคิวเสียชีวิตแล้วก็โกรธแค้นกลุ่มของนายแจ็คนายเจ๋ง
ก็เลยมาลุยกันที่โรงพยาบาลแห่งนี้อีกนะครับ
ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านี้อีกนะครับ
แล้วก็ไล่ทำร้ายคนในโรงพยาบาล
ไล่ทำร้ายกลุ่มของพวกเธอ
โดยเธอได้สอบถามน้องที่อยู่ในกลุ่ม
โดยน้องของเธอยืนยันว่าจริงแล้วนะ
ไม่รู้จักกลุ่มของนายคิวเลย นะครับ
ที่มีปากเสียงกระทบกระทั่งกันเพียงเพราะ
วัยรุ่นกลุ่มของนายคิวเนี่ย
ได้นัดมาส่งยาเสพติดบริเวณใกล้บ้าน
จึงได้มีการต่อว่าต่อขานไป
ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนเลยนะครับ

กลุ่มของพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้กลุ่มนายคิวเนี่ย
มาค้ายาเสพติดในพื้นที่
ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ

แล้วทีนี้เขามาส่งผ่านกันทางบ้านเรา
บุกเข้าไปที่บ้านเพื่อที่จะส่งยากัน
ทางกลุ่มของเราก็เลยไล่เขาออกมา
แล้วเขาก็ได้มีการเหมือนพยายามจะยัดยาไว้ให้
แต่ก็ทางเราก็คือไม่ได้รับ
แล้วก็ได้มีปากเสียงว่าได้ไล่ออกมา
จนทางกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองคนเขาก็คือขัดก็คือ
มีปากเสียงกันนะคะ
นี่คือกลุ่มของนายแจ๊คนายเจ๋งนะฮะ
ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
แต่ตอนนี้คือทางการแพทย์เขาไม่ได้บอกนะ

เอาไปพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอื่นหรือเปล่า

ใช่ค่ะทีนี้ทางฝากฝั่งเพื่อนของผู้ตาย
ก็คือนายคิวนายรัชพงศ์วาสนาอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยนะคะ
เพื่อนเนี่ยเขามีการโพสต์รูป
ของเพื่อนคู่กับในคิวลงในโลกโซเชียลมีเดีย

ก็บอกว่าให้หลับให้สบายนะ
พี่รักเองเหมือนน้องแท้เองต้องไม่ตายฟรี
คนดีไม่น่ามาตายเพราะข่าวแบบนี้เลย
คิวจะอยู่ในใจ คิวจะอยู่ในใจ
พี่ตลอดไปด้วยรักและคิดถึงน้องชาย
ไม่น่ามาตายด้วยคนพวกนี้เลยนะคะ
ซึ่งอีกคนนึงก็บอกว่าพี่ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี

โอ้โห ใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบ

นี่ดูโพสต์เหมือนจะยังไม่จบนะคะเนี่ย
แล้วบางคนก็โพสต์ด่าทอค่ะ
ด่าทอไปถึงโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
เป็นโรงพยาบาลที่รักษาในคิว
คือเพื่อนของนายคิวก็คิดว่าโรงพยาบาลรักษาช้า
คือมีการด่าไปถึงเลยว่าเนี่ยรักษาเพื่อนเขาไม่ได้

ชาวเน็ตบางคนก็มีการโพสต์

โพสต์ด่าหมอพยาบาลไม่หยุดเลยคุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าเนี่ยแบบหมอกวนแบบเท้าหรือเปล่า
เลยได้เท้าแทนอะไรแบบนี้เลยค่ะ

อันนี้คือเป็นความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ได้บางส่วนแล้วแล้วก็จะตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทั้งหมดนะครับในพื้นที่ทั้งสองโรงพยาบาลเลย
แล้วก็แน่นอนจะมีการออกมาแถลงข่าว
จากทางตำรวจในช่วงเย็นวันนี้
สิ่งที่สำคัญก็คือต้องตามต่อนะครับ
ให้เกิดการแก้แค้นการล้างแค้นกัน
หรือว่าการโกรธแค้นแพทย์พยาบาล
ที่หาว่าช่วยเหลือชีวิตเพื่อนเขาไม่ได้อะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องติดตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะครับ
เป็นคดีใหญ่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
ดังนั้นหลายคนก็มองว่าพื้นที่โรงพยาบาล
ไม่น่าจะเป็นพื้นที่ที่กลุ่มวัยรุ่นมาก่อเหตุแบบนี้นะฮะ